เกล้านะคะกับน้องแกนกรพัดศร
เมื่อวานนี้ทั้งคู่เขาผุดโปรเจกต์ดีขึ้นมา
เป็นการขายของร้องไลฟ์ไฟล์โควิดสิบเก้า
ขนสินค้าแบรนด์เนมเลยค่ะมาทั้งมือหนึ่งมือสองของตัวเอง
เอามาประมูลผ่านในอินสตาแกรมส่วนตัว
ซึ่งทั้งคู่เขาบอกเขาตั้งใจนะว่าจะนำเงินรายได้ทั้งหมดจากการขายของครั้งนี้
มอบให้กับโรงพยาบาลต่างที่ขาดเครื่องมือในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า อยู่
แล้วตอนนี้โรคกำลังระบาดหนักด้วยนะคะ
ทั้งคู่ก็เปิดใจผ่านทางบันเทิงไทยรัฐเลยบอกว่า
อยากจะร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลบุคลากรที่ทำงานกันอย่างหนักในช่วงนี้
พร้อมทั้งขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมช็อปแล้วก็บริจาคเงินเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาล
แล้วก็ยังเชิญชวนนะสำหรับใครที่อยากช็อปแล้วได้บุญ
รอติดตามกิจกรรมดีทางอินสตาแกรมของทั้งคู่ได้เลยนะจ๊ะ
ถือว่าใจบุญจริงเนาะ
สำหรับใครนะคะที่ใจบุญต่างๆนะคะ ก็สามารถร่วม มาสมทบทุนได้

ทั้งหมดรายได้ทั้งหมดก็ให้กับโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะคะ
รวมถึงนะคะก็อยากจะขอให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลนะคะ
เพราะเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะ ใช่
คือเชื่อว่าตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนต้องการกำลังใจเป็นอย่างมาก
กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะคะ
อย่างที่น้องบอกตอนนี้กำลังใจสำคัญสุดนะคะ
ค่ะใครช่วยได้เล็กน้อยเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือในเรื่องนี้เป็นน้ำใจที่เราเห็นในช่วงวิกฤตแบบนี้ ค่ะมาดูอีก